ในปัจจุบันเนี่ยมีโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้น
เป็นโรคที่ติดต่อในระบบทางเดินหายใจ
บางครั้งมีความรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้

ระบบนี้เป็นที่ยอมรับครับในทั่วโลกสามารถใช้ได้จริง
ผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีภูมิคุ้มกันค่อนข้างต่ำ

โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับการรักษา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเคมีบำบัดหรือเป็นเรื่องของรังสีรักษา
การรักษาเหล่านี้เนี่ยจะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันของคนไข้เนี่ยลดลงไปอีก
บางครั้งมีความรุนแรงทำให้เสียชีวิตได้
สำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับ ก็พอจะสรุปได้เป็น สาม ประเด็น

บางครั้งเราอาจจะนำโรคติดต่อจากคนไข้คนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่ง
แพทย์ที่ดูแลจะต้องมีมาตรการในการจัดการตรงนี้
เช่นการระมัดระวังนะครับล้างมือให้สะอาด
ไม่สัมผัสคนไข้คนที่หนึ่งแล้วก็ไปสัมผัสคนไข้คนที่สองอย่างนี้เป็นต้น
ในส่วนประเด็นที่สองระบบบริการที่มีความแออัด
ที่มีการระบายอากาศไม่ดีโรคก็จะมีการแพร่กระจายได้มากขึ้น
จัดกลุ่มผู้ป่วยที่มีระดับความรุนแรงที่แตกต่างกัน

แล้วในประเด็นสุดท้ายเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญมาก
ก็คือผู้ป่วยจะต้องมีความเข้าใจจะต้องตระหนักว่า
เราจะไม่สามารถปฏิบัติตัวได้เหมือนเดิมๆได้
เพราะไม่งั้นเราจะกลายเป็นผู้ที่มีความเสี่ยง

ในต่างจังหวัดหรือในต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีขบวนการเหล่านี้
แต่ว่าค่อยๆพัฒนาไปอย่างช้าๆ
ก็สอดคล้องกับนโยบายของกรม
ที่เราอยากจะให้เรื่องของการดูแลสุขภาพประชาชนเนี่ย

ก็สามารถช่วยผู้ป่วยได้มากนะครับ
ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยลดการมาโรงพยาบาล
ไม่เกิดการแออัดที่จะต้องมารอคิวที่โรงพยาบาล
ระบบนี้เป็นที่ยอมรับครับในทั่วโลกว่าสามารถใช้ได้จริง
ทำให้เราพัฒนาได้เร็วขึ้น
ประหยัดในว่าเป็นเรื่องทรัพยากรต่างๆ
ที่สำคัญคือทั่วถึงพี่น้องประชาชนมากขึ้น
ก็ในกลุ่มคน
ก็อย่างเช่นกลุ่มที่ให้คำแนะนำฟังผลชิ้นเนื้อ
หรือว่าในกลุ่มที่ตรวจติดตามหลังโรคสงบแล้ว
หลังมีการใช้ไปเนี่ยผู้ป่วยก็มีความพึงพอใจ
เนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยได้รับความสะดวก
ที่ไม่ต้องมาโรงพยาบาลด้วยตนเอง
แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการรับเชื้อจากการเดินทาง
แล้วก็สามารถประกอบอาชีพในชีวิตประจำวันได้ตามปกติ
กลุ่มที่ยังไม่น่าที่จะใช้ระบบนี้

อย่างเช่นกำลังอยู่ในช่วงกระบวนการรักษา
เช่นต้องผ่าตัดต้องมีการรับเคมีบำบัด
หรือยังอยู่ในระหว่างฉายรังสีรักษา
กลุ่มนี้เรายังไม่เลือกที่จะใช้ระบบนี้
นะครับเพราะว่าต้องมีการประเมินผู้ป่วยเนี่ยค่อนข้างมาก
แล้วก็บางทีก็ต้องมีการเจาะเลือดตรวจร่างกายอย่างละเอียด
สำหรับการพัฒนาระบบ telemedicine ในการใช้ในต่อในอนาคต

ที่จะทำให้การใช้งานของผู้ใช้งาน
ทั้งในฝ่ายแพทย์พยาบาล
แล้วก็ในฝั่งของคนไข้ผู้รับบริการเนี่ยสะดวกขึ้น
ไม่ว่าจะในเรื่องของเครื่องมือหรือแอปพลิเคชัน
ที่ทำให้การติดต่อสื่อสารเราง่ายขึ้น แล้วก็อีกอันหนึงในเรื่องของความปลอดภัยของข้อมูล การบันทึกข้อมูล การมีผลทางกฎหมาย อันนี้น่าจะเป็นสิ่ง
ที่เราสามารถมาพัฒนาต่อเพื่อให้เกิดระบบที่ยั่งยืนต่อไปได้ครับ
หลังจากเกิดกรณีโควิดแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้หลายเรื่องนะ
ในเรื่องโรคเรื้อรังโรคเบาหวานความดัน

แล้วก็มีคนที่เข้าไม่ถึงบริการเยอะมากนะครับ
ซึ่งถ้าระบบเหล่านี้เรา settle ได้ดีเนี่ย

นะครับ นอกจากระบบ telemedicine
ที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความสะดวกในการไปรับบริการแต่ละครั้งแล้วเนี่ย
ปัจจุบันก็มีโครงการมะเร็งรักษาที่ไหนก็ได้
ซึ่งทำให้ผู้ป่วยในสิทธิ์บัตรทองของกองทุน

สามารถไปรับบริการรักษามะเร็งในโรงพยาบาลในสังกัดได้ทุกที่
ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงการรักษาได้เร็ว
ลดอุปสรรคจากการที่จะต้องมีหนังสือส่งตัว
การประสานงานระหว่างโรงพยาบาล
ก็สามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้น

ก็จะทำให้ผลการรักษาแล้วก็คุณภาพชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยดีขึ้น
ในปัจจุบันเนี่ยมันมีความสำคัญมาก
เพราะมันจะช่วยทำให้คนไข้มีความปลอดภัย
ก็ขอให้เข้าใจในระบบแล้วก็ร่วมช่วยกัน
ก็คือการให้บริการพี่น้องประชาชน
ให้ทั่วถึงเท่าเทียมแล้วก็รวดเร็ว